อีกหนึ่งประเด็นค่ะเจ้าของโรงสีเมืองพัทธลุงพร้อมกับลูกน้องนะคะ
ยิงคู่อริเสียชีวิต ซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยก็ยังได้เดินป้วนป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แถวจุดเกิดเหตุ
ให้การวกไปวนมาค่ะพูดประมาณว่าคู่อริเนี่ยพูดจาไม่เข้าหูเลยก่อเหตุขึ้นค่ะ

นาทีสองคนร้ายก่อเหตุทำร้ายร่างกายและเจาะยิงนายอำนวยดุสิตาอายุ สามสิบห้า ปี
ชาวบ้านตำบลนาโพอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าที่บริเวณท้ายทอยด้านขวาทะลุกกหูด้านซ้ายหนึ่งนัด
เสียชีวิตภายในร้านขายของชำชุมชนบ้านอ้ายน้อยหมู่สองตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองพัทลุงนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในร้านเพื่อติดตามจับคนร้าย
ขณะเดียวกันก็มีคนร้ายรายหนึ่งไปป้วนเปี้ยนบริเวณจุดเกิดเหตุในสภาพมึนเมา
เนื่องจากชะล่าใจก็เลยถูกจับนำไปสอบสวน
ทราบชื่อภายหลังค่ะ คือนายไก่หรือว่านายสุวิทย์บุญปล้องอายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นเจ้าของโรงสีข้าวในชุมชนบ้านอ้ายน้อยบริเวณที่เกิดเหตุ
สอบส่วนเบื้องต้นเนี่ยนายสุวิทย์คือคนที่เข้าไปชกต่อยนายอำนวยผู้ตาย
เนื่องจากไม่พอใจที่นายอำนวยซึ่งเป็นลูกจ้างของโรงศรีอีกโรงที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน

ดูนี่เป็นวินาทีชีวิตจริงนะ

คนเรามันจะฆ่ากันแป๊บเดียว
ขณะที่ชกต่อยกันอยู่นั้น ได้มีนายสมนึกไม่ทราบนามสกุล ซึ่งก็เป็นลูกน้องของตนเนี่ย
เข้ามาในร้านขายของชำก่อนจะชักปืนยิงจ่อนายอำนวยที่บริเวณท้ายทอยจำนวนหนึ่งนัดจนเสียชีวิตนะคะ
ด้านตำรวจมีพยานชี้ชัดทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด แล้วก็พยานบุคคลในที่เกิดเหตุ จึงได้ควบคุมตัวดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ส่วนนายสมนึกคนที่
ซึ่งตำรวจจะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
บอกว่าคุณตุ๊กโกะนะคะบอกว่า

ก็ดูจากคลิปสิวินาทีแป๊บเดียวเนี่ย นะครับ